คุณผู้ชมคะอันนี้เรื่องของโจรขโมยก็ยังมีอยู่นะคะ
เห็นกันทุกวี่ทุกวันอันนี้เป็นโจรสายคิ้ว

ใช่ใส่คิ้วน่ารักแต่ว่าพฤติกรรมไม่น่ารักนะคะคุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยละกันมีการมีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
ลองดูดีนะคะอันนี้มากันสองคนนะ
เดี๋ยวก่อน อะ คนแรก โจรสาวเดินเข้ามาดูลาดเลา
ร้านเขาปิดแล้วนะเป็นร้านอาหาร
ก็เห็นแล้วเล็งแล้วเล็งแล้วอ่าถังแก๊สกะว่าเอาแน่
ก็เล็งก่อนแต่ว่าความเป็นผู้หญิงเนอะ
อาจจะยกไม่ไหวหรือไม่อย่างไร
เดินออกไปไปบอกโจรชาย
แล้วก็ชายหนุ่มคนนี้ก็เดินเข้ามานะคะ
นั่งก่อนค่ะพักผ่อนเหนื่อยนะคะ
อาจจะขี่รถมาไกลนะเราก็ไม่รู้

แต่พฤติกรรมไม่น่ารักนะจ๊ะไม่ควรเอาอย่าง
อุ้มตุ๊กตามีมาเราก็งงนะคะ

นี่มีการอุ้มตุ๊กตามีมาขโมยถังแก๊ส
แล้วกอดตุ๊กตาไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ
เพื่ออะไรคุณนัทธนันคือเขาติดเหรอ

ถ้าเกิดคุณผู้ชมลองลองส่งข้อความมาบอกกันหน่อย

นี่คือกอดไว้ตลอดเวลาแล้วก็เรียบร้อยค่ะ

เรียกว่าอุ้มตุ๊กตามีแล้วก็ลากถังแก๊สไปจะถูกกว่านะคะ เออ
ก็เรียบร้อยขโมยถังแก๊สไปเลยล่ะค่ะ

ตอนเกิดเหตุเนี่ยบนท้องถนนจริงมันก็มีรถเนี่ยวิ่งตลอดเลยนะ

เจ้าของร้านเบื้องต้นเขาก็สันนิษฐานว่า
อาจจะเป็นสามีภรรยากันนั่นแหละ

คนร้ายเนี่ยเป็นวัยรุ่นแน่เป็นชายหญิง
ขโมยถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลกรัมไป
ราคาเนี่ยก็สักประมาณ สามพัน บาทแล้วค่ะ
อุ้มขึ้นรถหนีหายไปทางถนนสี่แยกท่าบรรทุก

เนี่ยปกติเป็นคนใจดีมาก
ที่ร้านเนี่ยเวลามีลูกค้ามาบอกว่า

หรือใครที่เป็นคนนะคะ
ที่เป็นคนเร่ร่อนอยู่แถวนั้นมาขออาหาร

งั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าโจรสองคนนี้
ไม่มีตังค์จะกินข้าวเนี่ยนะมาขอพี่เขาดี
พี่เขาก็ให้ไม่ต้องขโมยถังแก๊สไปขาย

เพราะคุณพี่เขาพูดแบบนี้จริง

เขาเข้าใจว่าคนไม่มีกินเนี่ย

อยากให้ไปทำมาหากินสุจริตดีกว่ามาขโมยนะคะ

ยังไงก็ขอวิงวอนให้ตำรวจจับมาดำเนินคดีให้ได้

ในหลายท้องที่แล้วก็เป็นภัยต่อสังคมด้วย